คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์จากเมื่อวานนี้
เราตามความคืบหน้าให้นะฮะบนถนนแถวแยกสิริราช
รถเอ็มจีสีแดงคันหนึ่งคือไปชนท้ายเขา
แล้วก็ต่อเนื่องไปอีกหกเจ็ดคันนะฮะแถวนั้น
กว่าจะหยุดได้เนี่ยต้องยิงยางสกัด
คำถามก็คือว่าตกลงแล้วคนขับรถคันนี้
เขาเกิดอาการลมชักกำเริบแล้วก็วูบจริงหรือว่าตั้งใจขับหนีกันแน่
นี่นะฮะเดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
ลงมาก่อนพี่ลงมาก่อน

โอ้โหขับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย

อ้าวโทษ

นี่ฮะคือสองเหตุการณ์ต่อเนื่องกัน คือเหตุการณ์ตรงเนี้ยไปชนท้ายรถคันหนึ่งก่อนตรงแยกศิริราชนะครับเนี่ยรถคันสีเทาคันนี้คือตำรวจไปดูตรงเนี้ย มองเข้าไปข้างในกระจกทึบตรงนี้บอกว่าอุ้ยนี่คนขับเขาชักอยู่ แต่คำถามก็คือถ้าเกิดอาการชักเกร็งหรือว่าโรคอะไรกำเริบก็แล้วแต่เนี่ยแต่อยู่ ค่ะ อืม
เนี่ยทำไมคุณขับพุ่งหนีไป พุ่งข้ามแยกไปแล้วก็ไปไล่ชนอีก หกเจ็ด คัน ตำรวจต้องไล่ไปนะฮะสน.นั่นน่ะสิคะ บางกอกน้อยแล้วสุดท้ายเนี่ยไปยิงสกัดนะฮะยิงยางรถนะครับ พอไปยิงยางรถตรงนั้นแล้วไปดูเนี่ยฮะ มองเข้าไปเขาก็ชักอีก แล้วต้องเปิดประตูรถดึงร่างออกมานะให้รถฉุกเฉินเนี่ยนำตัว

บางกอกน้อยเนี่ยเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับสอนอบางกอกน้อย เอารถนี่ฮะนี่คือคันที่ถูกชนคันแรกเลย นะที่มีเสียงผู้ชายที่ถ่ายคลิปนะครับวีออสสีเทา กับ เอ็ม จี สีแดงคันก่อเหตุเนี่ยวันนี้เอามาตรวจพิสูจน์ที่สำนักงานกองพิสูจน์หลักฐานกลางก่อนนะครับเพื่อ

บันทึกเป็นหลักฐานด้วยพยายามเรียกคนขับ เอ็ม จี สีแดงให้ลงมาคุยกันไม่ลงมานะสุดท้ายตำรวจมาตำรวจบอกเห็นเขาชักอยู่
แต่อยู่ดีเนี่ยขับพุ่งหนีไปเลยคุณโสพลเลยบอกว่าไม่เชื่อว่าคนขับ เอ็ม จี สีแดงจะป่วยจริง เพราะตอนอยู่ในรถคุณโสพลบอกที่ผมดูเนี่ยเขาปกตินะ
แต่พอตำรวจมาเนี่ยอยู่ดีเนี่ยตำรวจบอกเขากำลังชักอยู่ หลังเกิดเหตุเนี่ยก็ตอนที่มาเจอที่โรงพักเขาก็ดูปกติดี
ก็เลยเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ว่าเขาชักผมไม่เชื่อ แล้วก็เขา พอระหว่างนั้นเขาขับออกไปอะอะตำรวจไล่ละวิ่งไล่ละ ได้ยินเสียงปืนเห็นตำรวจโบกให้เขาไป เขาบอกอย่างนี้เขาพูดเอง ถ้าเขาบอกว่าตกใจ แล้วตั้งหลักหนี ผมยังโอเคแต่เขาบอกชักมันฟังไม่ขึ้นเนาะแล้วก็อีกอย่างคือ มันไม่ได้คำขอโทษที่จริงใจจากเขาอะมีแต่พี่ชายเขา
มาถามเพิ่งจะมาถามเมื่อเช้าคุณแม่เป็นไงบ้างญาติพี่น้องเขาขอโทษ
แต่ตัวเขาเองไม่มีไม่ไม่ขอโทษคือขอโทษแบบ ไปทีอะ
พี่ชายของคนขับรถเก๋งเอ็มจีสีแดงที่ไปชนนอกจากของคุณโสพลแล้วก็อีกหลายคันนะฮะ ค่ะ
วันนี้ก็มาที่สอนอนะครับบอกกับคุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าตอนเกิดเหตุน้องชายขับรถไปรับลูกสาวที่ไปฉีดยาที่โรงพยาบาลสุริราช
น้องชายเนี่ยมีประวัติป่วยเป็นโรคลมชักเมื่อสามปีก่อนก็รักษามาต่อเนื่อง
ตอนเกิดเหตุเนี่ยน้องทำไปเพราะว่าตอนนั้นไม่รู้สติจริงนะ
คนมองว่าพยายามขับหนีหรือเปล่าขอยืนยันว่าไม่จริงนะฮะ
คือตอนที่เกิดเหตุตอนแรกไปชนคันแรกเนี่ยน้องชายเนี่ยวูบแล้วก็สลบไป
ทีนี้พอตื่นขึ้นมาเห็นตำรวจทีนี้เราก็มีคนมาทุบกระจกรถ
น้องก็เลยตกใจนะก็เลยขับหนีออกไปพุ่งออกไปตรงนั้น
เป็นแล้วหายครับเป็นมาตั้งแต่สามปีแล้วก็ไม่เคยมีอาการเลย

เขาบอกว่ามีคนมาเรียกคิดว่ารถเกะกะทางเขาก็เลยขับออก

อันนี้ก็เป็นในมุมของสองฝั่งนะฮะ
แต่คนขับรถยังไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลอะไรก็มีพี่ชายที่ให้ข้อมูลว่าเออมันเป็นอย่างนี้
ท่านผู้ชมครับคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านทอง
ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะครับช่วงเกิดเหตุเมื่อวานนี้ฮะ
จีสีแดงคันนี้ ช่วงที่ขับไปชนท้าย
แล้วตรงนี้ก็ชนไปแล้วนะครับ
ก่อนจะมีการไปชนกันอีกหลายคันนะครับ
ช่วงนี้เร่งเครื่องหลบหนีไปเนี่ยนะฮะ
เขามีอาการคล้ายเกร็ง แล้วก็มองออกมาข้างนอกคล้ายเป็นหวัดกลัว

พอพุ่งไปก็ไปชนตรงนู้นอีก
ตำรวจก็เลยยิงสกัดแค่นั้นแหละยิงล้อนะคะ
เสียงปั้งปั้งคือชนรถหลายหลาย

เขาไปชนตูดรถแล้วก็มีคนที่จะข้ามถนนดีเขาหลบทัน
ทีนี้ถ้าเขามีประวัติเรื่องของโรคลมชักจริงใช่ไหม
พี่ชายบอกเป็นเมื่อสามปีก่อนแล้วก็ต้องรักษาต่อเนื่องเนี่ย
กรมการขนส่งทางบกนะฮะ
ที่คุณเข็มมาสอนบอกว่าจะมีโรคที่เขาบังคับเอาไว้

ห้าโรคห้ามขับรถนะครับ

เบาหวานร้ายแรงความดันโลหิตสูง
ผู้ที่เคยผ่าตัดสมองมาก่อนด้วยนะครับ

จะเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายจากการขาดเลือดอะไรพวกนี้นะครับ
อันนี้เผลอแบบคือขับไปแล้วมันเกิดขึ้นไง

แต่เกิดจากโรคลมชักกำเริบควบคุมตัวเองไม่ได้

มีอาการเป็นโรคแบบนี้จริงหรือไม่อย่างไร

ขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
และขับรถหลบหนีด้วยนะฮะอืมอ่า

ส่วนเรื่องค่าเสียหายก็จะมีเรื่องของ
บริษัทประกันภัยหรือว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ย

ดังนั้นถ้าฟังจากคุณภาคภูมิเล่ามา
ป่วยเป็นโรคลมชักหรือไม่ป่วย
ยังไงก็มีความผิดแล้วก็ต้องรับผิดชอบด้วย
เพราะถ้าไม่ป่วยแกล้งป่วยแกล้งชักก็แน่นอนผิดเต็ม
แต่ถ้าป่วยเป็นโรคลมชักก็ห้ามขับรถ

แล้วก็ต้องถามทางครอบครัวด้วยว่าถ้ารู้อยู่แล้วว่าเขาป่วยปล่อยให้เขาขับรถออกมา